มาต่อกันที่เหตุการณ์ผัวคลั่งยา
คือจะขอเงินเมียไปซื้อยานี่แหละนะครับแล้วเมียไม่ให้อารวาส
อารวาสปั๊บจะเอามีดแทงเมียจะเอามีดแทงเมียน้าโดดมาห้าม
น้าโดดมาห้ามผัวคลั่งยาคนนี้เนี่ย
เอาขวานจามหัวนะโพะเข้าไปเสียชีวิตในบ้านเลยฮะ
นี่ครับตำรวจสพอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ฮะ
ตำรวจสพเกษตรสมบูรณ์เข้าตรวจสอบนะครับ
เหตุฆ่ากันตายในพื้นที่หมู่เก้าตะบนสะโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ที่เกิดเหตุพบศพนะฮะที่นอนอยู่เมื่อกี้คือนายธินกร
หลัดสังท่านอายุยี่สิบเก้าปีนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ในสภาพถูกมีดฟันไทยทอยแล้วก็ศีรษะเนี่ย
ทั้งสองจุดบาดแผลยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร ผู้ก่อเหตุคือนายเดชหอมศักดิ์
อายุห้าสิบหกปีนะครับมีศักดิ์เป็นน้าชายของภรรยาผู้เสียชีวิต
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีนะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
จากการสอบถามนางสาวจิตรานุษย์อาจมนตรีนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเธอเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล
สามีก็ขี่รถจักรยายนกลับมาบ้านในสภาพมึนเมานะฮะ
มาขอเงินพันหนึ่งก็เลยมีปากเสียงกัน
สามีคว้าแขนเธอลากเข้าไปในบ้านแล้วก็หยิบมีดในตู้เนี่ย
มันจะทำร้ายเธอนี่เราจำลองภาพเหตุการณ์ให้ดูนะครับ
นี่ฮะ พอขอตังค์ไม่ได้คราวนี้ไปหยิบมีดมา อา
ระหว่างนั้นนายเดชครับน้าชายเนี่ยนะฮะนี่หยิบมีดแล้ว
น้าชายเห็นเหตุการณ์ครับก็พยายามจะเข้ามาห้ามปราม
นี่น้ามาแล้วแต่ก็ถูกทำร้ายไอ้ช่วงจังหวะชนละมุนเนี่ย
น้าชายก็คว้าขวานนะครับมาฟันสามีซะจนเสียชีวิตเลยฮะ
ว่าเราก็มาถามของเงินก่อนของเงินนี่แต่นางก็เลยจกให้พันหนึ่ง ครับ

ก็เถียงน้ำเขาเขาก็มองหลวงพ่อมันละ
มึงอยากตกอุเปบ่ท่านว่า
อันนี้เขาก็มาเตะน้ำตกเตะแล้วก็ลากน้ำ
แล้วนั่งกับพี่สาวกับหน้าไปทั้งหุ่น
เอาให้ไปเปิด
ไปเปิดเอามีดในตู้ที่แทงนะ ครับ
หน้าก็เลยมาก่อนหน้าก็เลยมาหน้าก็เลยออก
เอาขวานมาฟันที่แรกก็รู้ว่าเป็นขวานหรอก

กับขวานที่ใช้ก่อเหตุนะครับไปที่
สพเกษตรสมบูรณ์เพื่อสอบปากคำครับ
ปกป้องหลานไงนะฮะที่กำลังจะถูกทำร้าย

จะทำร้ายร่างกายหลานสาวเขาเป็นประจำนะฮะ
ครั้งนี้ก็เห็นกำลังจะทำร้ายกระชากผมแล้ว
ขู่จะเอามีดแทงด้วยเคราะห์ดีนะไปเห็นซะก่อน
ก็พยายามจะเข้าไปห้ามแล้วมันชุนละมุน
ก็เลยใช้ขวานจามไปสามครั้ง
ตอนนั้นผมก็เลยเดินออกไป
เดินไปมันก็ลากหลานผมทั้งสองคนอะ
ลากออกไปพูนข้างในสด

มันถอดมีดออกจากตู้
พออีกตู้เรามันเอาปากคาบดึงฝักออกนะ อ่า
ดึงฟักนี่แทงคอหลานผม

บอกเขาแท่งข้อหลานสาวขี่ไปตรงนั้น ยัง
ยังไม่ทันได้แทงครับผมมาทันเหตุการณ์ก่อนครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวนายเดชนะครับ

แล้วก็ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ

คุณผู้ชมไปพูดคุยกับนางสาวจิตรานุษย

เธอเองก็ยอมรับแล้วค่ะว่ายังตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าอยู่กินกับสามีภรรยา
เป็นสามีภรรยากันมานานกว่าสี่ปีแล้วนะคะ

สามีเป็นคนชอบดื่มเหล้าพอเมาแล้วทำร้ายร่างกายตลอด
ตลอดเลยนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยตบต่อหน้าแม่ของสามี
ตบต่อหน้าแม่ของสามีกลางทุ่งนาแล้วถีบเธอตกน้ำ

เธอบอกว่าเธอขอเลิกแล้วแต่สามีไม่ยอม
สุดท้ายต้องหนีหนีไปอาศัยอยู่บ้านญาติ
แต่ก็ถูกสามีตามมารังความ
อยู่ด้วยกันสี่ปีเขาก็ดีค่ะ

สุรามาเขาก็หาเรื่องหนูอย่างนี้ตลอดมา
ตีหนูมาตลอดแล้วหนูก็ไปแจ้งตำรวจประจำเลยค่ะ

ข้อหาล่าสุดก็คือข้อหาบุกลุกค่ะที่หนูไปแจ้งไว้

ขนาดหนูไม่อยู่บ้านเขาก็มานอนอยู่บ้านหนูเขาไม่ยอมหนี
เขาบอกว่าจะฆ่าพวกหนูล้างโคตรเลยค่ะ

ขู่ฆ่ากันแบบนี้นี่คือคนรักกันนะคะ
อ่าคุณอาของคุณจิตรานุษย์บอกว่า
ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของหลานเขยคนนี้
เพราะว่าชอบทำร้ายร่างกายหลานสาวแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะ
แม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็เคยโดนหลานเคยคนนี้
ใช้ขวดตีหัวแตกมาแล้ว
เห็นบ่อย ไม่รู้จะว่ายังไงนะ

เขาก็ไม่เกรงใจขนาด
น้าชายเขาเป็นผู้ชายแท้เขาก็ยังไม่เกรงใจ
แสดงว่าเมาแล้วทำหมด